เอามาดูที่เรื่องของเรากันหน่อยนะคะวันนี้ค่ะ
เราชนะโครงการนี้แบ่งเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ
นี้ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องมีแอปพลิเคชันอะไรเลยนะคะ
ได้ทันทีและวันนี้ได้แล้วส่วนอีกหนึ่งกลุ่ม
ก็ยังลุ้นอยู่นะว่าจะผ่าน หรือเปล่าก็คือต้อง

แต่ว่าก่อนลงทะเบียนต้องเช็คสิทธิ์ก่อนนะคะ
วันนี้เขาเปิดให้เช็คสิทธิ์เรียบร้อยแล้วง่ายเลยค่ะ

หลังจากนั้นคุณผู้ชมกรอกข้อมูลต่าง

เช็คสิทธิ์ปุ๊บก็ต้องรอลงทะเบียน

ที่ที่ฉันเล่าให้ฟังนี่นะคะจะต้องเป็นกลุ่มที่

สำหรับผู้ที่ผ่านการคัดกรอง

ครั้งแรก สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน
จากนั้นทุกวันพฤหัสบดีจะได้รับวงเงิน หนึ่งพัน บาททุกสัปดาห์จนครบ เจ็ดพัน บาท สามารถสะสมวงเงินได้คือไม่ต้องใช้ให้หมดทุกสัปดาห์ค่ะ

ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสะสมใช้
ไปตลอดชีพไม่ได้นะคะ
เงินทั้งหมดที่ให้ไป เจ็ดพัน บาท

ภายในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
เท่านั้นและใช้ผ่านแอป

ส่วนประชาชนที่ไม่ผ่านการคัดกรองนะคะ
ไม่ผ่านคุณสมบัติต่างๆ ทบทวนสิทธิ์ได้ค่ะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่
วันที่แปดกุมภาพันธ์ไปจนถึงแปดมีนาคมนี่เป็นรายละเอียดของกลุ่มที่

แล้วก็ต้องรอว่าตัวเองมีสิทธิ์หรือเปล่านะคะ
แต่ทีนี้นะคะวันนี้ที่เป็นวันแรก

มันมีอะปูเสือเลยค่ะดิฉันอะ

คนที่ไม่มีสิทธิ์นี่เขาก็สงสัยเอ๊ะทำไม

เคสแรกเนี่ยเขาบอกว่าถามเลยนะ
ทำไมถึงจะต้องเอาฐานภาษีปี สองพันห้าร้อย

ปีหกสองมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันยังไม่เกิดโควิดเขาก็ได้รายได้ตามปกติ
มันปกติไม่ได้รับผลกระทบอะไร

หลายคนได้รับผลกระทบแล้ว
ส่วนคนที่เป็นดราม่าตามมาคือ
ปีหกสองเขาบอกว่าเขายังเรียนอยู่
และปีหกสามเริ่มมีรายได้แล้ว

หนูยังไม่รู้เลยค่ะว่ารายได้หนูมาจากไหน

มาดูกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์และเป็นดราม่ากันบ้าง

ได้อีกแล้วเหรอ ได้เงินเดือนทุกเดือนนะ อ่า เออ

เขาเข้าไปเช็คสิทธิ์เฉย

คนที่ไม่ได้สิทธิ์กลายเป็นคนที่
เหมือนกับว่าก็รายได้ไม่มีแต่ทำไมอยู่
ว่าฉันมีรายได้ส่วนคนได้สิทธิ์เป็นคนที่เอ่อ
คุณสมบัติดิฉันไม่เข้าเกณฑ์แต่แรกเอ๊ะทำไมดิฉันได้นะ เออ
นั่นสิแต่อย่างไรก็ตามนะคะเอาเรื่องของพนักงานรัฐวิสาหกิจก่อน
เขาไปปรึกษาองค์กรเขาบอกว่าองค์กรที่สังกัดอยู่
บอกว่าอย่าไปกดรับสิทธิ์นะเช็คได้ เช็คได้แต่อย่ากดรับสิทธิ์นะ
เดี๋ยวเขามาเรียกคืนทีหลังนะอ่าเป็นความผิดอีกนะคะส่วน เอ่อ
บางส่วนอย่างที่บอกไปอธิบายไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องฐานภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เนี่ยนะคะหลายคนบอกว่าไปแก้ให้หน่อยละกันเรื่องนี้
เพราะว่าปี หกสาม เนี่ยได้รับผลกระทบจริงๆนะคะ เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงค่ะ
สาเหตุที่ต้องใช้ฐานภาษีปีหกสองเพราะเพราะเป็นแบบนี้นะคะ
ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีฐานข้อมูลครบถ้วนจากการขยายระยะเวลาในการยื่นภาษีออกไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนไง
ถ้าจำได้ปีที่แล้วเนี่ยเราเราเสียภาษีช้านะ ค่ะใช่เขายืดระยะเวลามาให้
มันก็เลยทำให้ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนเนี่ยนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะหาแนวทางช่วยเหลือ
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนให้ครอบคลุมมากที่สุดโดยเฉพาะกลุ่มที่ตกหล่น
ก็คือกลุ่มที่เจอกับดราม่านั่นเองนะคะก็ต้องรอดูว่ามาตรการที่เกี่ยวกับกลุ่มตกหล่น
จะทำอย่างไรขอยื่นสิทธิ์อย่างไรทำเมื่อไหร่นะคะ
ขณะที่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ
วันนี้ได้รับเงินจากโครงการเราชนะเป็นครั้งแรก โดยผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
จะได้วงเงินช่วยเหลือรวม ห้าพันสี่ร้อย บาท จ่ายผ่านบัตรนั่นแหละ
ปกติแล้วคุณเคยเอาบัตรนี้ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อต่าง
คุณก็ใช้บัตรเดิมแล้วค่ะแต่วงเงินมันเพิ่มขึ้น
เพิ่มแบบนี้สัปดาห์ละหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสองเดือน
โอนเข้าทุกๆสัปดาห์ก็คูณไปเลยค่ะหกร้อยเจ็ดสิบห้าคูณแปดก็จะเป็น ห้าพันสี่ร้อย บาท
ส่วนผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสนบาทต่อปี จะได้วงเงินรวม ห้าพันหกร้อย บาทต่างกัน สองพัน นะ
ได้สัปดาห์ละเจ็ดร้อยบาทลักษณะจะเหมือนกันเลย
สัปดาห์ละเจ็ดร้อยบาทคูณไปแปดครั้ง ได้ทั้งหมด ห้าพันหกร้อย บาท
คือทุกทุกสัปดาห์จะมีเงินเข้านั่นเองนะคะ
แต่ล่าสุดนะคะธนาคารกรุงไทยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลเพราะว่าวัน
การปิดระบบการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะธนาคารบอกแบบนี้นะคะ
สำหรับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนเป็นการชั่วคราวไม่ต้องตกใจค่ะ

เป็นการปรับปรุงระบบการใช้สิทธิ์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
อีกหนึ่งโครงการเราอีกแล้ว เรารักเรารักกัน เรา อะไรคะ

เรารักกันนะคะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการเก็บตกเก็บหล่น
คนที่ไม่มีคุณสมบัติเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราชนะเขาบอกว่าคนที่ มาตราสามสิบสาม จะไม่ได้รับสิทธิ์
เขาก็เลยบอกว่าเอางั้นมีอันนี้ละกันเรารักกัน
เขาน้อยใจไงว่าเอาทำไมเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยานี้นะคะ
บอกว่าจะได้ สี่พัน บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ
สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเรารักกันน่าจะมีประมาณเก้าล้านสองแสนคนนะคะ
เป็นคนไทยไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่มีเงินฝากในบัญชีเกินห้าแสนบาทอันนี้สำคัญนะ
อันนี้จะเป็นลักษณะพนักงานบริษัทเนาะ
แต่ถ้าเขาตรวจสอบไปว่าคุณมีเงินในบัญชีมากกว่า ห้าแสน บาทไม่ได้นะไม่ได้นะคะ
คาดว่าจะเสนอเข้าครม. สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ลงทะเบียนฟังดีๆนะคะลงทะเบียนสิบหกกุมภาพันธ์นี้โอนเงินสิบห้ามีนาคมถึงห้าเมษายน
ค่ะเอาสิบหก สิบหกกุมภาพันธ์เติมเงินในเน็ตมือถือไว้เลย